แต่ที่แน่เขาบอกว่ากีฬาสีระหว่างคนรุ่นใหม่ของพักการเมืองที่หลายคนเขาวาดหวังกันว่า
เอออยากจะเห็นตัวเลือกใหม่ๆ เห็นเจนใหม่ๆ เขาคงรวมมือกันน่ะ จับมือกันน่ะ

เพราะว่าพักอนาคตใหม่มาแรงเนี่ยนะขอถอนตัวเลยบอกว่าไม่ขอร่วมสังคกรรมกับพรรคการเมืองที่สืบทอดอำนาจคอสชเด็ดขาด
นี่เขาประกาศจุดยืนชัดเจนตั้งแต่แรกแล้วไง
ทีนี้อีกประเด็นนึงที่คนถกเถียงกันก็คือเรื่องของการขยายเวลาประกาศเขตการเลือกตั้ง
เรื่องนี้คนโจมตีคอสชเยอะที่ออกมาประกาศขยายเวลา
ออกมาชี้แจงแล้วก็ให้เหตุผลนะคะเอาไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
ก็ขณะนี้ยังไม่มีอะไรแสดงว่าเป็นเช่นนั้น
เอ้อน้อยสนเหมือนนั้น
มีการร้องเรียนกันมานานแล้ว
พิจารณากันมาสองครั้ง เนี่ยเขาบอกว่าที่ต้องขยายเวลาเนี่ยเพราะ
ว่ากลัวการเลือกตั้งเป็นโมคะเพราะอาจจะเกิดการฟ้องร้องได้

ซึ่งมันมีพักการเมืองค่ะยื่นขอให้กรกตเลื่อนการเลือกตั้งออกไปเลยดีกว่า
เพราะว่าหลายพักเองยังไม่แน่ใจว่าจะเตรียมความพร้อมทันไง
ขอเลื่อนได้ไหมซึ่งเรื่องนี้นายวิศนุไม่ขอให้ความเห็นค่ะ
บอกแค่ว่ายังไม่มีอะไรทำให้โรดแมพการเลือกตั้งที่วางไว้เปลี่ยนไป
ส่วนนายอิทธิพรบุญประคองประธานกรรมการการเลือกตั้งก็ออกมาชี้แจง
เรื่องของการประกาศแบ่งเขตของกรกตคลาดเคลื่อนเนี่ยนะคะว่า
เป็นเพราะเขาเองเป็นปัญหาสุขภาพของเขาเอง

ทั้งๆที่การแบ่งเขตดำเนินการเสร็จสิ้นไปแล้วตั้งแต่วันที่ ห้า พฤศจิกายน กำหนดไว้เงื่อนเวลาไม่ได้แตกต่างกันครับว่าการแบ่งเขตเนี่ยต้องทำให้แล้วเสร็จก่อนวันที่กฎหมายเลือกตั้งสสมีผลใช้บังคับ ว่าตอนนี้ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้ขยับอะไรที่กระทบกับการเลือกตั้ง
ความมั่นใจที่ให้ได้คือกรกตมีหน้าที่แบ่งเขต
แล้วกรกตก็มีหน้าที่แบ่งเขตตามกฎหมายตามหลักเกณฑ์ต่างๆตามกฎหมาย
แล้วก็ที่แน่คือกรกตต้องแบ่งเขตให้ทัน
และจะทำให้ทันภายในวันที่ สิบเอ็ด ธันวาครับ
ซึ่งที่ประชุมกกตเขามีมติเปิดรับเรื่องร้องเรียนจากประชาชนแล้วก็พรรคการเมือง
ระหว่างวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบห้า พฤศจิกายนนี้
จะได้เอาความเห็นที่ได้มาพิจารณาการแบ่งเขตเลือกตั้งใหม่
เฉพาะเขตที่มีการร้องเรียนเท่านั้นนะคะ
โดยตั้งเป้าจะประกาศเขตเลือกตั้งทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต
สิ้นเดือนนี้ สามสิบ พฤศจิกายนค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีความเห็นจากหัวหน้าพักประชาธิปัตย์นะฮะ
ถึงการเปิดตัวอดีตสอสอแล้วก็รัฐมนตรี
ที่ไปร่วมงานกับพักพลังประชารัฐ
จนทำให้แก่นำพักพลังประชารัฐมั่นใจว่า
จะได้เก้าอี้สอสอเขตจำนวนมากด้วย
เรื่องนี้อยู่ที่คอสชแล้วก็รัฐบาล
ว่าจะเป็นแบบอย่างที่ดีในการทำงานทางการเมือง
โดยที่ไม่ใช้อำนาจรัฐเข้ามาเอาเปรียบหรือไม่
หากต้องการให้ประเทศเดินหน้าไปอย่างราบรื่น

คอสชก็ไม่ควรจะเข้าไปแทรกแซงกระบวนการเลือกตั้ง
พร้อมขอให้กรกตพิสูจน์ความเป็นอิสระแล้วก็ความเป็นมืออาชีพ
ว่าการแบ่งเขตเลือกตั้งจะไม่ถูกแทรกแซงจากผู้มีอำนาจ
เพราะอยู่ดีเนี่ยจงใจจะไปแบ่งเขตเลือกตั้งของอดีตสอสอ
เพื่อความได้เปรียบเสียเปรียบก็เป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ

ทราบมาว่ามีคนมาตอบรองกับอดีตสอสอ
ชักชวนไปสังกัดพักเพื่อแลกกับการแบ่งเขตเลือกตั้งในแบบต่าง
ขอร้องว่าอย่าทำแบบนี้เลยเพราะว่า
พักท่านเองก็มีความได้เปรียบในเรื่องอื่นอยู่แล้ว
มีการหลบเลี่ยงเจตนารมณ์ของรัฐธรรมนูลในหลายเรื่องอยู่แล้ว

มีความได้เปรียบพักการเมืองอื่นอยู่นะ
ที่เหมือนรู้ข้อมูลบางอย่างกับเรื่องของการเลือกตั้ง
เช่นการส่งบุคคลลงรับสมัครสอสอ
แต่ละเขตกันแล้วก็รู้แล้วนะครับ
ในขณะที่หลายพักยังไม่สามารถทำได้
การเลือกตั้งครั้งนี้ถือว่าไม่มีความยุติธรรมนั่นเองนะฮะ
เรื่องนี้นะคุณผู้ชมถกเถียงกันเยอะมากจริงนะคะ
อยากให้คุณผู้ชมอ่านหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
วิเคราะห์การเมืองเนี่ยเขาวิเคราะห์เข้าใจง่ายอธิบายตรง
ลองไปอ่านกันดูหลายคอลัมป์เลยนะคะ
ส่วนกรณีกีฬาสีพักการเมืองเพื่อกระชับมิตรค่ะ
เมื่อวานนี้พักอนาคตใหม่เปิดตัวปึ้ง

ขอถอนตัวงานกีฬาสีจ้ะจอบอนะจ๊ะ
เขาบอกว่าที่เขาขอถอนตัวเพราะว่า
มันมีการเชิญพักพลังประชารัฐมาร่วมการแข่งขันด้วย
ซึ่งพักอนาคตใหม่มีจุดยืนที่ไม่อาจประนีประนอมได้
เรื่องการไม่เอาการสืบทอดอำนาจของคอสช.
ก็เลยไม่อาจร่วมกิจกรรมกับพักที่เป็นกลไกสืบทอดอำนาจของคอสชโดยตรงได้
เรียกร้องให้แต่ละพักแสดงจุดยืนทางการเมืองร่วมกันมากกว่าเรื่องกีฬา
แต่อยากให้เป็นการผลักดันให้คอสชอย่าเลื่อนการเลือกตั้งออกไป
และให้ปลดล็อกคำสั่งห้ามชุมนุมเกินห้าคนขึ้นไปสักที
ก็บอกนะคะว่ายินดีนะยินดีร่วมเล่นกีฬากระชับมิตรในครั้งนี้
ถ้ามันเป็นการแข่งขันที่แฟร์ไม่ได้มีวาระการเมืองอะไรซ่อนเร้น
ก็หวังค่ะว่าจะสร้างบรรยากาศใหม่ๆ แบบที่มันสร้างสรรค์ในการเมืองไทยได้บ้าง
แต่เหตุที่ไม่สามารถไปร่วมประชุมกีฬาสีเมื่อวานนี้เนี่ย
รับฟังปัญหาของประชาชนอยู่นั่นเอง
เรื่องการเมืองเราก็จะติดตามกันทุกวันนะให้คุณผู้ชมได้เกาะติดกัน
เพราะว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราไม่ได้เลือกตั้งกันมาหลายปีแล้ว
อยากใช้สิทธิ์มากในการเลือกตั้งครั้งนี้
ต้องศึกษาดีนะคุณผู้ชมเพราะว่าการเลือกตั้งครั้งนี้เนี่ยเราเปลี่ยนระบบ
เรา เปลี่ยนรูปแบบใหม่ จำนวนก็เปลี่ยนวิธีการได้มาก็เปลี่ยน ถูก ต้อง อ่า
วิธีการได้นายกก็เปลี่ยน ครับรูปแบบบัตรเลือกตั้งก็เปลี่ยนหมดเลย เปลี่ยนหมดทุกอย่าง
เพราะฉะนั้นศึกษาไปพร้อมกันทำความเข้าใจให้ดี
จะได้ใช้สิทธิ์ได้ถูกต้องตรงใจเราจริง